ความคืบหน้านะครับในคดีที่มีคนร้ายนั้นไปยิงน้องหยอดนะนักศึกษาอุเทรนถวาย
ซึ่งล่าสุดคือเสียชีวิตแล้วก็ครูเจี๊ยบนะครับที่โดน ลูกหลงแล้วก็เสียชีวิตกรณีเดียวกัน
ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุล่าสุดเนี่ยนะครับทางตำรวจนั้นเปิดปฏิบัติการนะครับ
ปิดเมืองล่าไปค้นห้าจุดนะฮะจับได้แปดคนด้วยกัน
เราไปดูนาทีที่มีการจับหนึ่งในผู้ต้องหากันครับ
ตำรวจตำรวจตำรวจ อย่าสู้อย่าสู้ อย่าสู้ มาไป ออกไป ถอดหมวกถอดหมวก เอาเอามือ

มึงได้เกิดใหม่นะ ก้มหน้าก้มหน้า

สืบสวนนครบาลครับนำกำลังไปจับนายพฤทธิพลหรือว่าเอยอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
เป็นอดีตนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่งครับ
จับได้ที่บริเวณหน้าตึกเคหะเอื้ออาทรในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาร่วมกันยิงทางนายธนสรอายุสิบเก้าปีหรือว่าน้องหยอดเนี่ยนะครับ
แล้วก็ครูเจี๊ยบหรือว่าคุณศิรดาสินประเสริฐเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากนั้นนะครับได้นำกำลังไปปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่โอ้หลายจุดด้วยกันครับ
ทั้งในย่านปฐุมวันในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ที่นนทบุรีห้าจุดครับ
ที่คาดว่าเป็นที่ซ่องสุมแล้วก็เป็นที่พักของกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะฮะ
สามารถจับได้ทั้งสิ้นแปดคนครับมีของกลางที่ใช้ในวันที่เกิดเหตุนะครับ
โยต้าทะเบียนจังหวัดชนบุรีฮะจอดซ่อนอยู่ ที่บริเวณริมคลอง
ในพื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะฮะที่ใช้ในการรับมือปืน
ครับเบื้องต้นตำรวจนั้นแจ้งข้อหานะครับร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรร่วมกันยิงปืนโดยใช้เหตุนะฮะสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
ทั้งหมดให้การปฏิเสธนะคุณผู้ชมครับขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวน
แล้วก็ขยายผลไปตรวจค้นนะครับซุ้มปืนต่างๆในพื้นที่นนทบุรีเพิ่มเติม ทางตำรวจนะครับค่ะ
โดยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะครับผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาล
บอกว่าแก๊งนี้เนี่ยมันมีการพัฒนาคุณผู้ชมครับจนเกินกว่าในระดับแบบ
คือเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะสร้างองค์กรอาชญากรรมนะครับมีการวางแผนกันเป็นสิบคน
มีรุ่นพี่ที่ผ่านประสบการณ์เป็นพี่เลี้ยงมีกองทุนด้วยนะ
กองทุนเอาไว้หาอุปกรณ์ในการก่อเหตุกองทุนเอาไว้ประกันตัวครับ
จ้างทนายมาสู้คดีและที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ
พอมีคนถูกจับได้เนี่ยจะมีการตามพักพวกมานั่งฟังการไต่สวนครับ
เอามาพัฒนารูปแบบการก่อเหตุเพื่อไม่ให้โดนจับอีก
โอ้โหนี่มันไปไกลมากแล้วนะครับคุณผู้ชม
ข้อมูลที่พอได้ยินได้ฟังแบบนี้แล้วน่าเป็นห่วงจริง นะคะ ใช่ นะครับ

ใช่คือสร้างองค์กรในลักษณะเป็นโลกเสมือนขึ้นมา
แล้วก็มีการหาสมาชิกเพิ่มเรื่อยๆมีการสร้างแรงบันดาลใจ
เพื่อที่จะให้ก่อเหตุเพิ่มขึ้นอีก
อันนี้คือสิ่งที่ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาเปิดเผยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแล้วเขาก็บอกว่า
มีการถอดรูปจากการก่อเหตุแต่ละครั้ง
เพื่อที่จะพัฒนาการก่อเหตุ
และก็เคยสร้างสถานการณ์เพื่ออำพรางคดีลักษณะเดียวกัน
ที่ย่านมีนบุรีด้วย ครับ
คือคาดตำรวจบอกเลยว่าคาดว่ามีคนอยู่เบื้องหลังอีกนะคะ
น่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน
ซึ่งโอ้โหฟังดูแล้วน่ากลัวจังเลย ครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าในกลุ่มนี้ยังไม่มีใครยอมรับนะคะว่าเป็นมือปืน
ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลและพิสูจน์ให้ชัดเจนนะคะ
ก็ตำรวจผบตรเองเนี่ยมีคำสั่งกำหนดมาตรการปราบปรามทั่วประเทศ
แล้วยืนยันไม่หนักใจถึงแม้ว่าชั้นศาลอาจจะตัดสินยกฟ้องผู้ต้องหาก็ตามค่ะ
ทำให้ให้คุณค่ากับคนที่มาเข้ามา
กลุ่มบุคคลที่ลงมือเนี่ย
มีการถอดรูปแบบ แผนประทุศกรรมในครั้งก่อนๆ
ว่าลงมือแล้วทำอย่างไรแล้วรอด
ทำอย่างไรแล้วถูกจับกลุ่มนะครับ

เจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะครับก็ต้อง ทำอะไรให้มันรัดกุมมากขึ้น
โอ้โหนี่ครับ คือติดรูปคนตาย ในการปลุกใจใช่ไหมฮะ นี่แหละค่ะ อืม ค่ะ

มีคนโดนจับโดนแจ้งข้อหาขึ้นโรงขึ้นศาล
เอาพักพวกมานั่งฟังการไต่สวนของศาลด้วยนะครับ
เพื่อจะไปศึกษาว่าเฮ้ยแบบนี้ผิดนะฮะ
แบบนี้จะรอดใช่ไหม หาช่องโหว่ในทางกฎหมายอะไรต่าง อืม ค่ะใช่
แล้วมาพัฒนารูปแบบการก่อเหตุ โอ้โห แรงจูงใจไม่รู้ อืม
มันเกิดจากอะไรนักหนานะ นะครับ ก็ นี่แหละค่ะซึ่งซึ่งทางผู้บัญชาการ
เดี๋ยวขออภัยนะคะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะคะ
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เปิดเผย
ขณะที่ลงพื้นที่ตรวจสอบรถยนต์นะคะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุ
ยิงนักศึกษาอุเทรนถวายและครูเสียชีวิตเอามาอำพรางไว้
ที่ถนนโยธาธิการวัดต้นเชือก ที่อำเภอไซน้อยนนทบุรีเนี่ย ครับ
คือท่านก็บอกว่า รถคันนี้ใช้รับส่งผู้ร่วมขบวนการ
แล้วเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นรถหายไปหลังเกิดเหตุ
เขาก็เลยรวบรวมข้อมูลจากการสอบปากคำจากชาวบ้าน
ในพื้นที่ที่เห็นว่ารถคันนี้ผิดปกติ
ก็แจ้งให้สายตรวจมาตรวจสอบ
แล้วก็พบว่ามอเตอร์ไซค์สีแดงที่ใช้ก่อเหตุถูกเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
แล้วก็นำออกนอกกรุงเทพเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
ตอนนี้กำลังตรวจสอบสถานที่ที่ใช้เปลี่ยนรถนะคะ เนี่ยค่ะนะคะก็ คือใช้เปลี่ยนสีรถ
ซึ่งตำรวจติดตามพฤติการและเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
กล้องวงจรปิดกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัว
อย่างที่บอกค่ะกลุ่มองค์กรนี้ถือเป็นกลุ่ม
เขาเรียกองค์กรอาธิกรรมขนาดเล็กมีสมาชิกประมาณแปดสิบสี่คน

มีการติดต่อกันผ่านทางกลุ่มลับสร้างโลกเสมือนจริง
ให้มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นวีรบุรุษ
อันนี้ข้อมูลจากตำรวจสดร้อนเลย
เขาบอกว่าให้ให้คนที่ร่วมองค์กรรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นวีรบุรุษ
แล้วก็ขณะที่จำนวนผู้ร่วมก่อเหตุก็มีมากนับสิบคน
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีข้อมูลที่จะสาวไปถึงตัวผู้กระทำความผิดที่เหลือได้
แต่ตอนนี้ขอยังไม่เปิดเผยและพบว่า
คุณกายคะยังมีองค์กรลักษณะคล้ายกับองค์กรนี้อีกหลายกลุ่ม

คือแค่องค์กรนี้องค์กรเดียวที่บอกว่าเป็นองค์กรขนาดเล็กเนี่ยนะฮะ

ยังมีองค์กรลักษณะนี้อีกหลายกลุ่ม
แค่นี้ยังตกใจไม่พอมีหลายกลุ่มด้วย
โอ้โหแต่นึกถึงเรื่องของการอบรมการติวกันการเทรนด์กันเนี่ยนะฮะ

ที่บอกให้ลงไปยิงซ้ำอีกใช่ไหม